มาเอาใจบรรดาพ่อหมีแม่หมี

สำหรับเชียร์ที่คำพรและเต้ยพงศกร
คือเขามีคอนเสิร์ตการกุศลร่วมกัน
โอ้โหบรรดาแฟนคลับพ่อหมีแม่หมีเนี่ย

วีทคู่กันนะคะของเต้ยพงศกรแล้วก็เชียร์ที่คำพรในงานคอนเสิร์ตการกุศล
Timeless Concert ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเพลงเพราะเธอใช่ไหมที่ทั้งคู่เนี่ย
ร้องร่วมกันกับบรรดาเหล่าลูกหมีโดยสาวเชียร์เผยว่ารู้สึกดีใจนะคะที่ทุกคนชอบแล้วก็ชื่นชม
เพราะก่อนขึ้นเนี่ยยังรู้สึกกังวลอยู่เลยค่ะ เพราะเธอใช่ไหม ใช่คือคือเพลงนี้อย่างอย่างตอนแรกบอกตรงๆเพลงนี้เป็นเพลง
ดันมากเป็นคีย์ผู้หญิงด้วยคีย์สูงด้วย ก็พยายามฝึกฝนแล้วค่ะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
แต่ว่าดีไม่ดียังไงก็ขออภัยแฟนเพลงพี่โก้ด้วยนะคะอะไรเงี้ยแต่ทำทำตั้งใจทำมากๆนะคะ
อืมต้องแล้วแต่โอกาสและจังหวะมากๆเลยค่ะแต่ก็นะคะหวังว่าจะมีโอกาสนั้น
ละครมันก็เป็นอะไรที่เคยเคยเกริ่นคุยกันไว้เมื่อกับกับผู้ใหญ่เมื่อนานแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าทีนี้คือคือณปัจจุบันในในส่วนของเชียร์เองด้วยมันก็ค่อนข้างหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
ตารางงานของของทั้งคู่แหละนะเชียร์ว่ามันก็เลยแบบต้องมาดูกันอีกทีว่าจะมีโอกาสนั้นหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันไปนะคะสำหรับแฟนคลับพ่อหมีแม่หมีแต่เชื่อว่าคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเนี่ย
กันถึงขั้นสุดไม่ต้องไปทำภาพตัดต่อกันเองแล้วนะคะ
เพราะภาพในคอนเสิร์ตเนี่ยหวานละมุนละมัยเหลือเกินค่ะ นะคะน่ารักดีจริงๆ